สายนะคะที่เราจะไปต่อสายพูดคุยกันอีกท่านหนึ่ง
อดีตประหลัดแม่สายเนี่ยท่านนี้เคยเข้าไปสำรวจที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนมาเรียบร้อยแล้ว
ท่านเข้าไปสำรวจเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
ทีนี้ลักษณะทางกายภาพภายในถ้ำเป็นอย่างไร
คุณปรีชาศรีเพชรอดีตประหลัดแม่สายอยู่ในสายกับเราตอนนี้แล้ว

เดี๋ยวถ้าทีมงานติดต่อได้จะกลับไปที่ทางอดีตท่านประหลัดอีกครั้งหนึ่ง

เพราะว่ามีหลายท่านที่เคยเข้าไปสำรวจภายในถ้ำมาก่อน
แล้วก็ออกมาบอกว่าลักษณะทางกายภาพในถ้ำเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะนอกจากนักสำรวจต่างแล้ว
สิ่งที่ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากที่สุดก็คือเด็กนี่แหละค่ะ
เพราะว่ามีเพื่อนของน้องทีมหมูป่า

แล้วข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์
เด็กเขาบอกว่าเขาเคยเข้าไปข้างในถ้ำ สามถึงสี่ ครั้งแล้ว
แล้วเขาเข้าไปเนี่ยลักษณะภายในถ้ำเป็นยังไงบ้าง
น้องเขาก็อธิบายรวมถึงเขายังบอกด้วย

คือเหมือนกับบอกว่าเรามาถึงตรงจุดนี้แล้วอย่างไรนะคะ
ตอนนี้สายของท่านอดีตประหลัดแม่สายพร้อมแล้วนะคะ

สวัสดี ค่ะ ค่ะ สวัสดี ครับ สวัสดีครับ
เมื่อยี่สิบปีก่อนลักษณะในถ้ำเป็นอย่างไรคะ
อธิบายให้เราได้เห็นภาพชัดๆกันอีก ครั้งหนึ่งค่ะท่านคือ
ในสภาพที่ผมไปมากับที่วิเคราะห์ที่ปัจจุบันที่ออกทางทีวี
ก็ค่อนข้างที่จะตรงกันอยู่
แต่ว่าในรายละเอียดทั้งหมดเนี่ย
มันมีในระยะทางที่ผมเดินทางตอนนั้นก็ประมาณเข้าหกโมงเย็นนะฮะ
แล้วก็กลับออกมาหกโมงเช้า
โดยที่แบบไม่จะไม่เกือบจะไม่พักเลยนะ

แต่ว่าทางการที่สำรวจบอกว่าสิบกิโล
ก็จะเอาประมาณของทางการที่สิบกิโลนี่นะฮะ
ได้ค่ะ คุณปรีชาคะทีนี้
จากที่เราทราบเมื่อกี้ท่านบอกว่า
เข้าไปหกโมงเย็นออกมาอีกทีหกโมงเช้า

คือมันตรงกับหน้าฝนหรือว่าเป็นหน้าแรงยังไง
ผมเข้าไปก่อนที่จะเกิดหน้าฝนนะฮะ
คือเราไปตอนนั้นสภาพยังในนั้นยังไม่มีน้ำนะฮะ
มีน้ำฝนท่วมครับ พื้นที่มันแรงอยู่ค่ะอ่าทีนี้ค่ะ
ช่วงเดือนที่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเขาจะเข้าไปในถ้ำกันเนี่ย
จะเป็นช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหนแล้วก็เดือนไหนห้ามเข้าบ้าง
ก็ตอนที่ผมไปตอนนั้นมันน่าจะก่อนฝน
หมายถึงว่าประมาณเมษาพฤษภาประมาณตรงนี้ครับพฤษภามิถุนายน
เพราะว่าในช่วงนั้นเราไปน้ำยังไม่ยังแห้งอยู่ครับ
ค่ะ อยากเราอยากเห็นภาพเราเราได้ยินคำว่าพัทยาบีชกันบ่อยมากในการฟังข่าว
อยากเห็นภาพค่ะคุณปรีชาคะว่าพัทยาบีชเนินนี้มันกว้าง
หรือว่ามันเป็นลานกว้างมากน้อยขนาดไหนคะ?
คือผมจะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ในพัทยาบีชตรงเนี้ยมันเป็นชายหาดนะฮะ
แล้วมันเป็นหาดทรายสีขาวที่ละเอียดและสวยมาก
แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนกับที่บางแสนพัทยาคือชายหาดที่พื้นที่ลาบนะฮะ
แล้วมันกว้างนะแล้วเป็นห้องโถงใหญ่
และถ้าให้ผมประมาณก็คือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ของถ้ำหลวงนะครับ มัน อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากที่จะให้คุณปรีชาเนี่ยไล่เรียงให้เราฟัง
อยากให้เริ่มต้นตั้งแต่ปากถ้ำเลยได้ไหมคะ
ว่าเข้าไปแล้วจะไปเจออะไรจะไปเจอยังไง
เพราะว่าตอนนี้ค่ะกราฟิกของไทยรัฐที่อยู่หน้าจอไทยรัฐทีวีเนี่ย
ก็ขึ้นกราฟิกตัดขวางประกอบไปด้วย
อยากให้คุณปรีชาอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ ตั้งแต่หน้าถ้ำตรงปากถ้ำเลยอะค่ะ ครับ คือเราเริ่มตั้งแต่ปากถ้ำแล้วช่วงนั้นตอนที่ผมไปถ้ำเขายังไม่เปิดอนุญาต

ใช่ไหมฮะเราต้องไปด้วยกันเองเราก็เดินเข้าตรงเข้าไปนะฮะ ก็ไปประมาณลึกเกือบหกเกือบจะถึง น่าน่าจะเจ็ดร้อยกว่าเมตรได้แล้วเราก็ไปหา ปล่องลงนะฮะ ค่ะ ฮัลโหลค่ะ ค่ะ นะครับแล้วแล้ว เราก็มันจะมีทางแยกทางขวากับซ้ายใช่ไหมฮะ
ผมต้องหาป่องลงตรงนั้นมันไปลงทางซ้ายนะฮะ
ถ้าเราไปลงทางขวาก็จะไปทางแยกที่ว่าสามแยกที่ไปผาหมีตรงนั้นมันเป็นทางตันครับ
ไปแล้วเข้าไปไม่ได้แล้วก็เดินไปทางซ้ายเรื่อยตามแผนภาพที่โชว์อยู่นะฮะ
มันก็จะผ่านเราก็ปีนป่ายไปเรื่อยตามสภาพของถ้ำทั่วไปครับมันไม่มีทางลาบเรียบเหมือนถนน
แต่ว่ามันมีหินมีอะไรบางแห่งผมก็ต้องเอียงตัวเข้าบางแห่งเราก็ต้องคานอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ไปกันเรื่อยๆจนไปถึง ตรงที่ว่าหินที่มัน ย้อยลงมาที่สภาพของถ้ำที่ว่าพื้นหินที่ย้อยลงมาเนี่ยมัน ต่ำลงมาเกือบจะติดดินเนี่ย
ถ้าเราเดินลอดเนี่ยมันต้องอยู่แค่เอวนะฮะ มันมีระยะทางประมาณยี่สิบถึงสามสิบเมตร ที่เราต้องก้มเดินลอดเข้าไป
เพราะว่าถ้ำตรงเนี้ยมันหย่อนหย่อนลงมาตรงเนี้ยมันปิดทางเดินเรานะครับแต่เราต้องหย่อนเดินลอดนะครับว่าก้มเดินลอดไป
ค่ะ และทีนี้ตรงที่ผมเห็นในทีวีเมื่อวานหน่วยซีนน่าจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ
จุดที่ว่ามันต่ำแล้วก็พอเราโผล่เหนือน้ำมาก็ไปชนในระดับถ้ำตรงข้างบนนะครับ
แล้วตรงนี้มันจะไปถึงก่อนถึงเนิน พัทยาบีชนะครับ อืมเนี่ยเป็นจุดเป็นอุปสรรคสำคัญบริเวณจุดนี้ที่ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถไปถึงพัทยาบีชได้สักทีหนึ่งด้วย
แต่ก็อยากให้ทางหน่วยซีนแบบว่าสบายใจว่าไอ้ตรงถ้ำที่หย่อนลงมาตรงนี้นะครับ มันไม่ได้มียาวเป็นกิโลมันมีแค่ยี่สิบสามสิบนะครับ
แต่มันปิดเต็มพื้นที่นะครับถ้ำอะ หมายถึงที่หย่อนตรงเนี้ยถ้าถ้าเราดำแล้วก็จะคิดว่ามันน่าจะมีเยอะยาวไปเป็นกิโลไหมจริงๆไม่มีประมาณยี่สิบถึงสามสิบเมตรนะครับ
แต่ถ้าเลยออกตรงนี้ไปแล้วมันก็เตรียมที่จะไปที่พัทยาบีชนะครับ ค่ะ ทีนี้คุณปรีชาคะพัทยาบีชที่ว่าพอเอ่อ
มันคือสุดท้ายของถ้ำหรือยังคะเท่าที่เราได้เข้าไป ยังไม่ได้ครึ่งเลยครับ
แล้วแล้วคุณปรีชาเลยพัทยาบีชไปอีกไหมคะ ไปอีกครับ ถ้าผมถ้าเทียบตามกิโลที่เขานับ
บอกว่าพัทยาบีดเป็นกิโลที่ห้าใช่ไหมฮะ กิโลที่ไปถึงสุดถ้ำกิโลสิบครับ ค่ะ
อืมคุณปรีชาเข้าไปลึกถึงไหนคะถึงประมาณกิโลที่เท่าไหร่คะ
เข้าไปสุดถ้ำเลยครับไปจนติดผนังแล้ว อ๋อแล้วตอนที่เราเข้า
พอหลังจากพัทยาบีชไปแล้วเนี่ยมันมีจุดที่มันเป็นเนินสูงหรือว่ามันเป็น
มันเป็นโถงอีกไหมคะเท่าที่เราได้เข้าไปสำรวจมา ตรงนั้นมันจะเป็นผนังถ้ำนะ
ค่ะ แล้วก็จะมีลักษณะหินย้อยที่เป็นแบบเสาเนี่ยสูงๆเนี่ยมันลงมาเนี่ย
และทีนี้ว่าด้านข้างเนี่ยมันจะมีว่าหรือว่าซอกถ้ำเนี่ยลงไปได้อีก
ผมก็เห็นเขาเขียนลูกศรที่เป็นช็อกว่ามันสิ้นสุดถ้ำตรงนี้ใช่ไหม แต่ผมเห็นว่ามันมีร่องลงได้
ผมก็คานลงไปอีกนะค่ะแล้วก็คานเข้าไปมันก็สูงประมาณเอว
แล้วมันมีลำน้ำลำทานออกมาผมก็คานเข้าไปอีกยี่สิบเมตรนะ
ค่ะ คุณปรีชาคะ ค่ะ และทีนี้ว่าไป ถึงตรงนั้นน่ะ
น้ำตาน้ำที่ออกมาจากการขุนน้ำมันออกตรงนั้นนะฮะ
แต่ว่ามันอยู่ระหว่างหินกับน้ำมันแค่ประมาณศอกผมไม่สามารถเข้าไปได้แล้ว
เพราะว่าตัวมันติดฮะก็เลยคานกลับมาครับ
หว่างการไปสำรวจเนี่ยเราได้มองขึ้นไปข้างบนแล้วเราเห็นว่ามันมีปล่อง
หรือว่ามีแสงเข้ามาภายในถ้ำไหมคะ คือลักษณะผมไปตอนนั้นมันมันมืดอะเนาะ
เพราะว่าเราเข้าหกโมงเย็นนะฮะ แสงมันจะไม่มีแล้วครับแต่ว่ามัน ค่ะ
นะครับ และ ทีนี้ และ ทีนี้หมาย ถึงว่า ว่า เขา ขอเรียน ถามหน่อยค่ะ เข้าไปในถ้ำแล้วมีอากาศค่ะเชิญเชิญ ค่ะ เชิญค่ะ
ไงครับ พอหมายถึงว่าผมเล่าหมายถึงว่าตอนนี้ เชิญต่อเลยค่ะ
แล้วถ้าอยู่พัทยาบีตเนี่ยมันต้องไปอีกนะครับ
แล้วผมคิดว่าเด็กนะฮะน่าจะอยู่ที่เนินสุดท้ายที่กิโลสิบแล้วครับ
เนินสุดท้ายกิโลสิบเรียน เรียนถาม นิดนึง ค่ะ เพราะว่า เนินตรงนั้นน่ะ
ระหว่างเราเดินที่ผมหมายถึงว่าเราจากพัทยาบีดไปแล้วเนี่ย
เราจะต้องเจอแบบว่าเป็นเป็นถนนโคนนะมันเป็นโคนที่เราต้องเดินลุยเข้าไป
ค่ะ เราเดินลุยโคนเข้าไปแล้วเราก็ปีนไต่เต้าอะไรขึ้นไปไปเรื่อย
จนไปถึงที่น้ำลอดนะครับ น้ำลอดนี่หมายถึงว่าจะอยู่กิโลที่เก้าแล้วครับ ค่ะ
แสดงว่ามันต้องไปอีก ถ้ำรอดตรงน้ำรอดตรงนี้เพราะว่ามันปิดระหว่างผนังถ้ำกับน้ำมันติดกัน
เราต้องลอดดำเข้าไปครับ ค่ะคุณปรีชาคะเดินเข้าไปในถ้ำมีอากาศหายใจไหมคะค่ะ
โดยเฉพาะก่อนที่จะถึง อากาศดีเลยครับเพราะว่าสภาพถ้ำมันกว้างครับ
ไม่ได้แคบ อากาศก็ไม่ได้เป็นปัญหาในการไปสำรวจครั้งนั้นเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะพัทยาบีชนี่อยู่กันได้ร้อยถึงสองร้อยคนนะครับตรงนั้น
เอาละค่ะก็คงจะเป็นข้อมูลสำคัญที่จะ ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปในการค้นหา สิบสาม ชีวิตได้เป็นสำคัญเหมือนกันนะคะขอบคุณมากเลยนะคะคุณ ปรีชา ค่ะ ครับผม
ขอขอเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมครับ คือว่าตอนนี้ผมอยากให้ทางการเนี่ยรีบเร่งที่ผมคิดว่าเด็กยังอยู่ที่ อ่าได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ไอ้ กิโลเมตรยี่สิบนี่นะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นตาน้ำเด็กก็มีน้ำทานค่ะ
ถ้าอยู่ระหว่างทางในน้ำมันท่วมหมดเนี่ยมันเป็นน้ำโคลนเด็กก็ทานไม่ได้ใช่ไหมฮะ เด็กอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็มีน้ำให้ทานเนี่ยมันปลอดสอง อืม
ที่ตรงนั้นมันสูงที่สุดของถ้ำครับ แล้วก็สูงเป็นสิบเมตร เราต้องเดินไต่เนินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ผมดูแล้วว่าในสิบกิโลกิโลสิบนี่ปลอดภัยที่สุดครับและน่าเด็กจะอยู่ตรงนั้นเพราะว่าหนึ่งถึงเก้าน่าจะน้ำท่วม
เพราะว่ามันอยู่ในระดับแอ่งกระทะเหมือนกันหมดครับ อะเอาละค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
คุณปรีชาคะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ ครับ ขอบคุณครับ
คุณปรีชาศรีเพชรอดีตปลัดแม่สายที่เคยเข้าไปสำรวจถ้ำเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ใช่ก็เล่าให้ฟังว่าจริงแล้วถ้าเกิดภาพรวมเนี่ยก็เหมือนกับที่สื่อทีวีเรานำเสนอนี่แหละ
แต่ว่าอาจจะต่างกันในเรื่องของรายละเอียดแต่ยังไงก็ตามคุณปีชาก็ยังยืนยันนะคะว่า
คาดว่าเด็กๆ เข้าไปในนั้นมีอากาศหายใจ แล้วก็มีตาน้ำอยู่ ซึ่งเด็กๆ น่าจะสามารถดื่มน้ำจากตรงนี้ได้นะคะ